คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเรื่องขนหัวลุกเช่นเดียวกันนะคะ
ชาวกระบี่ชาวกระบี่บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
บองล่าบองล่า งูบองหลา คือชาวบ้านที่ปากใต้เนี่ยเขาเรียกงูจงอางว่าบ้องหลา อะไรอะ
มันเยอะค่ะคุณผู้ชมมันบุกไปสองที่ด้วยกันนะคะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยค่ะ
ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องร้อนถึงกู้ภัยเนี่ยนะคะ
นี่คือจุดแรกค่ะมุดเข้าไปในท่อระบายน้ำแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยรายนี้เขาบอกว่าก็ต้องใช้เวลากันหน่อยค่ะ
ผู้ชายคนนี้เป็นกู้ภัยนะคะชื่อว่านายปัญญาตุลยสุข
มีความชำนาญมากในการจับงูมุดเข้าไปแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมแล้วคุณคะถูกต้องมันเป็นงูมีพิษเนี่ยมุดเข้าไป
คือดิฉันไม่แน่ใจว่าคาถาที่ท่องคืออะไร
แต่คาถาของดิฉันจับงูจงอางคือ
โอมจงอางหน้าจงเงย
เงยมาให้จับดีๆแล้วสุดท้ายก็เลื้อยมาแบบนี้คุณอุ้ยอุ้ยตายตายตาย
แล้วจับหางด้วยเกิดมันแว้งมาฉกเนี่ย

คนนี้เขาใช้ความเชี่ยวชาญชำนาญและช่ำชองมากคุณ

วิ่ง โอ้ย
คุณเดี๋ยวก่อนตัวใหญ่มากนี่คือกำแบบกำเต็มข้อมือเต็มมือเลยอะ เฮ้ย ใช่

ให้หน่อยมีค่ะ นี่หนักสักประมาณสิบห้ากิโลกรัมยาวสักประมาณสี่เมตร กี่เมตรอะ

ทีนี้พี่รอปภของหมู่บ้านบอกว่า นี่ไม่ใช่ตัวแรกนะที่เจอ
ก่อนหน้านี้สักประมาณช่วงเที่ยงก่อนที่จะมาเจอบ้องหลาหรือว่างูจงอางเนี่ย
ไปเจออีเหลือมมาก่อนงูเหลือมก่อนจ้างูเหลือมไม่มีพิษ
มันอยู่ที่สนามย่าเพราะฉะนั้นเพื่อนบ้านก็ช่วยกัน
จับกันเองไปปล่อยที่ป่าสักพักสักประมาณสองชั่วโมง
มาเจองูจงอางอีกแต่ว่างูจงอางมันมีพิษ

ก็ต้องเรียกกู้ภัยมาช่วยกันแบบนี้ช่วยนะ
ทีนี้ยังไม่หมดค่ะอย่างที่บอกไปว่างูจงอางมันบุกกระบี่
ไปดูอีกหนึ่งจุดอยู่ที่กระบี่เช่นเดียวกัน

อุ้ยอุ้ย คุณน่ากลัวคือแบบมันใหญ่แล้วมันก็ดำอะ เอ้ยคุณอุ้ยเนี่ยเนี่ย

ค่อยแบบว่าจับจากกลางลำตัวแล้วค่อยแบบสาวมาจนถึงหัวแบบนี้
ซูมอีกแล้วซูมเก่งจังเลยเนี่ย
เขามีความเชี่ยวชาญนะเขาถึงทำแบบนี้ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ดูข่าวเราอยู่นะ

เลื้อยเข้ามาในบ้านเลขที่
ตำบลเขาคราม อำเภอเมืองกระบี่อ่าจาน มาแล้ว

ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ควานหากันสักพักค่ะ
มันไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่ใต้ตู้วางทีวี
ใช้เวลาสักประมาณสิบนาทีก็สามารถจับงูจงอางตัวนี้ได้

แต่ความยาวมันยาวเท่ากันเลยสักประมาณสี่เมตร

ทีนี้เจ้าของบ้านคนที่โล่งใจมากที่สุดคือเจ้าของบ้าน
แต่คนที่อยากจะดูบ้านเลขที่ที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นพวกเราแล้วก็คุณผู้ชมนะ
เนี่ย สี่สิบเอ็ด น้ำตาจะไหล บ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ด ความ ยาว สี่ เมตร น้ำหนักสิบห้า กิโลกรัม ใช่ เออ
เขาบอกว่าเลขเบิ้ลมาเหรอ ไม่รู้